เอาละครับคุณผู้ชมครับผู้ชายที่ไปคุกคามทางเพศ
ลวนลามผู้หญิงที่รอรถเมย์ที่สถานีรถไฟหัวลำโพง

ตำรวจรถไฟเก่งครับจับได้แล้วครับ
คือนายธนวัฒน์อินทาวงเขาอายุสี่สิบสี่ปีคนนี้
เป็นชาวอุทัยธานี เขาขายน้ำดื่มบนขบวนรถไฟฟ้า
ขอไปฮะบนขบวนรถไฟนะ

แต่มีนิสัยชอบข่มขู่ด่าพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของ
แล้วบางทีชอบลวนลามผู้โดยสารด้วยคำพูด
ฉวยโอกาสทีเผลอหรือว่าจังหวะทอนเงินเนี่ยแต๊ะอัง
แต่อังจับมือผู้โดยสารบ้าง
ก็เลยเร่งรัดรีบนำตัวมาดำเนินคดีนะครับ
กระทั่งวันที่ แปด พฤศจิกายนตำรวจสถานีรถไฟศิลาอาจ
เจอนายธนวัฒน์เนี่ยขายของอยู่บนขบวนรถไฟ
จึงเข้าควบคุมตัวนะครับมาสอบสวนยังสถานีรถไฟนพวงศ์
จากการสอบสวนนายธนวัฒน์ให้การรับสารภาพ
บอกว่าก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้เสียหายจริงนะ
อ้างว่าทำไปเพราะขาดสติตอนนั้นเมาอ้างเมา
เบื้องต้นนะครับนำตัวส่งพนักงานสอบสวน
ดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกาย
และนำตัวส่งฝากขังยังสารแขวงพระนครใต้

อันนี้อย่างนั้นต้องมองไปที่ทางการรถไฟด้วยด้วยความเคารพนะฮะ
อย่างนี้คนแบบนี้ขึ้นไปขายของบนขบวนรถได้เนี่ย

คุณสมบัติของแต่ละคนที่จะไปขายของบนขบวนรถหน่อยหรือไม่ครับ
ผมขอความกรุณาฝากเอาไว้ครับ